ท่านผู้ชมครับตามความคืบหน้าของเด็กหญิงวัยสิบเอ็ดปีที่อยู่กับปู่กับย่าที่บุรีรำหน่อยนะฮะ
มีชาวบ้านไปเห็นว่าน้องเนี่ยถูกปู่กับย่าจับล่ามโซ่ขังเอาไว้ที่บ้าน
เมื่อวานเราไปถาม คือทางปู่กับย่าบอกไม่อยากให้หลานเนี่ยออกจากบ้าน
ค่ะ ปู่ก็บอกว่าไม่ล่ามโซ่แล้วก็ได้ เด็กดื้ออย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้น
แต่เรื่องตีเนี่ยขอนะอาจจะยังต้องตี นี่ไงตียังไงอะใช่ไหม
แล้ววันนี้น้องจะเป็นยังไงบ้างเนี่ยเดี๋ยวตามความคืบหน้ากันนะครับ

อันนี้เอาโซ่ล่ามขาไปด้วยนี่ ถ่ายเห็นว่า เปิดเสียงด้วย มึงต้องถ่ายตรงมันเดินมาใส่กูไม่แนว นี่แหละฮะบ้านหลังนี้แหละครับที่มีเพื่อนบ้านเขาถ่ายคลิปเอาไว้
แล้วก็โพสต์ ขอความช่วยเหลือให้กับเด็กหญิงคนนี้ที่ถูกล่ามโซ่อยู่ในบ้าน
ปู่กับย่าใช้ไม้ตีหลานด้วย เมื่อวานนี้ทางกู้ภัยที่เขาได้รับเรื่องร้องเรียนเนี่ย
เขาก็ไปตามพิกัดนะฮะเป็นบ้านพักหลังหนึ่งที่อำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ
แล้วก็ไปช่วยเหลือเด็กหญิงวัยสิบเอ็ดปีคนนี้ตอนนั้นที่ไปเจอเมื่อวานเนี้ย
เด็กอยู่บ้านคนเดียวแต่มีโซ่ล่ามอยู่ที่ขานะ
ก็ช่วยกันตัดโซ่ออกนะเด็กก็บอกว่าก็บางทีหนูก็อยากออกไปเล่นกับเพื่อนบ้าง
แต่ว่าปู่กับย่าก็ไม่ให้ออกไป เขาก็เลยล่ามไว้นี่ฮะ
ตามร่างกายก็มีรอยฟกช้ำลักษณะเหมือนกับถูกตีหรือว่าถูกบีบที่คออะไรพวกนี้
ลอยเต็มไปหมดนะฮะ ก็ถอดโซ่ออกจากขาน้องให้
ทีมข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปนะครับทุกผู้ชมครับบ้านหลังเกิดเหตุนะครับ
เมื่อวานเนี่ยตอนที่เจ้าหน้าที่กำลังช่วยเด็กอยู่เนี่ยปู่เขากลับมาพอดี
เขาบอกว่าหลานเนี่ยชอบหนีออกไปนอกบ้านหลานดื้ออย่างนู้นอย่างนี้
ก็เลยต้องล่ามเอาไว้ต้องมีตรงมีตีนะครับเราลงพื้นที่วันนี้เนี่ย
ที่บ้านหลังเกิดเหตุนะครับนี่คุณกิติศักดิ์วิราชัยเจริญสุขติ
ลงพื้นที่ไปดูที่บุรีรำนะฮะเสาหน้าบ้านยังมีโซ่คล้องอยู่เลย
นะในบ้านมีขวดเหล้าวางทิ้งอยู่เยอะแยะไปหมด
นี่ฮะทางพมบุรีรำนะครับประหลัดอำเภอลำปลายมาตร
ผอโรงเรียนอนุบาล เจ้าหน้าที่จากทางโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล
วันนี้ก็มาช่วยเหลือเด็กแล้ว มากันทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเลย
จากการพูดคุยกับเด็กหญิงวัยสิบเอ็ดปีนะครับหลานของปู่กับย่า
คือปู่กับย่าเขาบอกว่าพ่อกับแม่เด็กเขาแยกกัน
ตัวลูกชายเนี่ยคือพ่อเด็กก็ไปทำงานที่อื่นก็เลยต้องให้ปู่กับย่าดูแล
คือเด็กเนี่ยบอกว่าสาเหตุที่ถูกล่ามโซ่เนี่ยปู่กับย่าไม่อยากให้ออกไปเล่นกับเพื่อน
ไม่อยากให้ออกจากบ้านบางทีก็ถูกทุบตีก็มี
บางครั้งน้องบอกน้องอยู่บ้านคนเดียวอะ หนูก็เหงาอะ อายุสิบเอ็ดขวบ
เด็กก็อยากจะออกไปเล่นกับเพื่อนตามภาษาประมาณอย่างนั้น
แต่เด็กบอกว่าไม่เคยเอาเรื่องที่ถูกปู่กับย่าล่ามโซ่ไปบอกครูที่โรงเรียน
เวลาไปโรงเรียนหรือไม่เคยเล่าให้เพื่อนฟัง
จนมีเพื่อนบ้านเขาเห็นนี่แหละเขาก็เลยถ่ายคลิป
แล้วก็ส่งไปขอความช่วยเหลือจากกู้ภัย
คุณกิติศักดิ์ผู้สื่อข่าวของเราได้คุยกับปู่ของเด็กนะครับ
ปู่อายุห้าสิบเก้านะครับทุกผู้ชมครับ ยอมรับว่าใช้โซ่ล่ามหลานจริง
อ้างว่าหลานดื้อ แล้วก็บอกว่าเพิ่งล่ามได้สองวันเองนะ
เหตุเพราะว่าหลานเนี่ยเป็นเด็กที่ดื้อมากบอกให้ทำอะไรก็ไม่ฟัง
โมโหก็เลยต้องสั่งสอนให้หลาบจำสุดท้ายยังไงก็ไม่เข็ด
จนกระทั่งสองวันมานี้เนี่ยตัดสินใจเอาโซ่เนี่ยมาคล้องขาหลานเอาไว้
เอาไว้กับเสาบ้าน เพื่อป้องกันไม่ให้หลานเนี่ยออกไปเล่นนอกบ้าน
ปู่ของเด็กยอมรับว่าเป็นเรื่องไม่เหมาะสมนี่เขาลองทำให้ดู
เขายอมรับว่าเขาทำไม่เหมาะสมจากนี้ไปเนี่ยจะไม่ล่ามโซ่หลานอีกแล้ว
จะสั่งสอนตามปกติ
อันนี้ผมไม่เถียงครับผมอันนี้ผมยอมรับผิด
เพราะว่าผมมัดก็เหมือนแบบที่เจ้านายพูดเมื่อกี้แหละ
มันเหลืออดแหละผมก็เลยเจ้านายจะว่าไงก็ช่างใครจะว่าไง
จะลองมัดดูแล้วก็มาตอนเช้าตอนเย็นผมป่วยครับผม

เขาจะใส่ไล่เราก็มีครับผม
นี่ถ้าชุดนี้นะผมจะไม่มัด
แต่แค่แค่บอกแล้วก็สั่งสอนจะฟังหรือไม่แค่นั้นเนี่ย
โอ้โหนี่มัดเช้าปล่อยเย็นเลยเหรอ
โอ้โหท่านผู้ชมครับ
ส่วนย่าของเด็กนะครับบอกกับติว่าเหตุผลที่ต้องล่ามโซ่หลานสาว
เพราะหลานสาวดื้อนะเป็นห่วงหลานไม่อยากให้ออกไปข้างนอก
กลัวจะถูกคนทำไม่ดีไม่ร้าย
ย่าเขาอ้างว่าตอนหลานอยู่ปสองเนี่ยเคยถูกเพื่อนของพ่อ
พาไปล่วงละเมิดทางเพศ
ทีนี้พอย่ากับปู่ต้องออกไปทำงานข้างนอกพ่อเขาก็ไม่อยู่
ก็เลยไม่อยากให้หลานเนี่ยออกนอกบ้าน
ย่าเนี่ยอ้างว่าหลานเนี่ยเคยไปเล่นที่บ้านเพื่อนของพ่อ
เขาก็เหมือนกับเอาเงินมาหลอกล่อเด็ก
บอกจะให้เงินห้าร้อยสุดท้ายเนี่ยหลานเนี่ยถูกล่วงละเมิดทางเพศ
ก็พาหลานไปตรวจร่างกายนะหมอก็ยืนยันว่าถูกล่วงละเมิดจริง
ก็พาไปแจ้งความนะครับซึ่งจนถึงขณะนี้ตำรวจเนี่ย
ก็ยังไม่ได้ไปจับกลุ่มตัวคนก่อเหตุอันนี้ย่าเขาอ้างนะ

ย่าบอกว่าไปปรึกษาครูที่โรงเรียนเรื่องหลานถูกล่วงละเมิดแล้ว
ก็ได้รับคำตอบจากครูว่าย่าไม่ใช่ผู้ปกครองโดยตรง
ต้องให้พ่อกับแม่เนี่ยพาไปตรวจร่างกายแล้วแจ้งความอีกทีนึง
แล้วเรื่องมันก็เงียบหายไป มารู้ทีหลังก็คือตำรวจเนี่ยเหมือนกับ

เขาบอกตำรวจเนี่ยเรียกในคนนี้ไปแล้ว

ได้แค่ให้ใบเตือนมา
ลองฟังย่ากันแล้วกันนะฮะ
ตรวจไงพอไปโรงพักแล้วเมนี่ ไปขอคุณครูคุณ

บ้านเลยฉันพาไปตรวจก็หมอเลยหมอว่า
จะขอตรวจได้ไหมฉันถามอย่างนี้ เลยคุณหมอเขาตรวจให้
แต่ว่าอันนี้ย่าเขาอ้างนะ
คือจะเท็จจริงยังไงเนี่ยต้องรอฟังทางตำรวจเขาด้วยนะครับ
วันนี้เจ้าหน้าที่ก็ลงพื้นที่มาเยอะเลยนะครับ
มีชาวบ้านในพื้นที่บอกว่ายืนยันว่าเห็นปู่กับย่าของเด็ก
เนี่ยตีหลานเป็นประจำจริง
ล่าสุดเอาโซ่มาล่ามขาหลาน ก็เลยทนไม่ได้นะ
เคยถามเด็กเวลามาแถวบ้านนะแถวร้านค้าแถวหมู่บ้านเนี่ย
เดินมาพร้อมกับมีโซ่คล้องขาด้วยนะ
คือบางทีปลดออกจากเสาแต่ไม่ได้เอาโซ่ออกจากขา
เหมือนพร้อมพร้อมจะผูกกับเสาตลอดเวลา
เวลาเด็กเดินมาเด็กบอก ก็หนูดื้อหนูก็เลยถูกล่ามโซ่
ซึ่งชาวบ้านเขาบอกโอ้โหสิ่งที่เห็นเนี่ยมันเกินไปหรือเปล่า
คือถ้าเด็กจะดื้อหรือว่าจะเป็นห่วงหลานเรื่องอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
แต่มันไม่ใช่มามาล่ามโซ่กันเหมือนเหมือนกับสุนัขอะไรประมาณอย่างเงี้
มันไม่ใช่อะมันเหมือนนักโทษอะ
ผมเห็นเขาล่ำโซ่ครับเห็นเขาล่ำโซ่ด้วย
ที่เขาเดินออกมาเขาก็มีโซ่ติดขามาอย่างนี้นะ ทีนี้ผมก็เลยบอกว่าโอ้ตาตัวแกไม่น่าทำอย่างนี้ดอกมันไม่ใช่
มันเป็นคนมันไม่ใช่มันล่ามโซ่มันนักโทษไม่ได้หรอก นี่แหละผมถึงดูดูได้ไม่ได้ ท่านผู้ชมก็ส่งข้อความเข้ามาเยอะเหลือเกินนะฮะหลายท่านบอกก็เข้าใจนะเรื่องปู่กับย่าแต่ว่าการการใช้วิธีการลงโทษหรือว่าการไม่ให้หลานออกจากบ้านแบบนี้มันไม่ไม่ถูกต้อง ค่ะ
หรือก็อยากจะให้ตำรวจช่วยชี้แจงข้อเท็จจริงให้ด้วย

ที่ย่าอ้างว่าหลานถูกล่วงละเมิดอะไรพวกนี้นะครับนายกอบต.
หนองคูที่ลำปลายมาตรนะครับคุณสุวรรณประเสริฐบอกว่าเรื่อง
ดังกล่าวเนี่ยอบตได้ประสานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อมา
ช่วยเหลือเด็กแล้วนะครับเพื่อไม่ให้เด็กถูกกระทำแบบนี้อีก
เบื้องต้นทางบ้านพักเด็กจังหวัดบุรีรำจะรับเด็กหญิงวัยสิบเอ็ดปี
คนนี้ไปดูแลก่อน แล้วก็จะหาทางช่วยเหลือตามขั้นตอนต่อไป วัน
นี้คุณกิติศักดิ์ก็เลยตามเรื่องคดีที่ย่าเขาบอกหน่อยนะฮะว่า
ผู้ชายคนนั้นน่ะเป็นเพื่อนของพ่อไปล่วงละเมิดหลานสาวเขาเนี่ย
จริงหรือไม่อย่างไร ไปตามพิกัดที่ย่าบอกไม่มีคนชื่อนี้นะ
ย่าบอกชื่อในเลิฟในเลิฟ อยู่บ้านตรงนั้นตรงนี้ไม่มีนะฮะ ค่ะ
ติก็เลยไปโรงพักเลยไปถามสพลำปลายมาตรเลย เพื่อจะได้
ชัดไปว่าเออตกลงมีหรือเปล่าย่าเขาพาหลานมาแจ้งความ แล้ว
ตำรวจเนี่ยแค่ออกใบเตือนไม่ดำเนินคดีคนก่อเหตุ ทางร้อย
เวรเนี่ยบอกว่า จำไม่ได้ว่าเคยมีคนมาแจ้งความเรื่องนี้หรือ
เปล่ามันเคยมีเกิดขึ้นหรือเปล่าอะไรยังไง เออก็ได้คำตอบมาประมาณ
อย่างนี้นะฮะท่านผู้ชมครับอ่าเดี๋ยวรอดูความคืบหน้าอีกที
ก็แล้วกัน อืมมันก็เลยแตกออกเป็นสองเรื่องนะคะที่น้องถูกคุณปู่
คุณย่าล่ามโซ่แล้วก็ทำร้ายโดนตีอะเนาะแล้วก็เรื่องของการถูก
ล่วงละเมิดแต่เอาเป็นว่าตอนเนี้ยทางบ้านพักเด็กบุรีรำเนี่ย
รับเด็กไปดูแลก่อน อืมต้องดูแลสภาพทั้งร่างกายและจิตใจ
ของเด็กอะค่ะสำคัญจิตใจเด็กสำคัญมาก